ทำงานเสี่ยงไม่พอกว่าจะเข้าไปทำงานได้นะครับ
เดินเท้าลุยโครนตากฝน
แล้วมันยังมีหลายครั้งที่เจ้าหน้าที่นะครับบอกว่า
มีคนไข้เนี่ยเสียชีวิตระหว่างไปโรงพยาบาล

ครับนั่นแหละครับต้องไปเคลียร์เส้นทางกันก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทีมสอบสวนโรคนะครับ
ได้โพสต์ข้อความสุดเศร้าว่า
หลายครั้งมีเคสคนไข้เสียชีวิตระหว่างทาง

อย่าว่าแต่รถไฟความเร็วสูงเลย
ทำถนนให้รอดก่อนนะครับ
โดยทีมเจ้าหน้าที่นะฮะ
สอบสวนโรคโรงพยาบาลอุ้มผางเนี่ย
ได้ไปยังหมู่บ้านเลตองคุนะครับ
ที่ตำบลแม่จันทร์อำเภออุ้งผางจังหวัดตาก
ซึ่งเป็นพื้นที่ธุรกันดาลใครก็ทราบ
ท่ามกลางถนนมันเป็นโครนแดงเลยฮะ
ทำให้รถของเจ้าหน้าที่ติดลมติดโครน
คนขับรถต้องใช้จอบลงไปขุดนะครับ
ขุดขี้โครนเนี่ยออกจากถนนด้วยสภาพรถ
สภาพถนนที่โอ้โหบอกดูไม่จืด
คือเดินทางนะฮะต้องใช้เวลากว่าเจ็ดชั่วโมง

หลังจากมีข่าวว่ามีคนติดโควิดที่นั่นฮะ
ขณะเดียวกันทีมสาธารณสุขในพื้นที่อุ้มผางนะครับ
ก็ตากฝน เดินเท้าลุยโครน
โอ้โหกว่าจะได้แต่ละก้าวคุณวรพร
ถ้ามันเหยียบ ลงไปแล้วมัน ดูดกว่าจะดึงขึ้นมานะ ภควโต

เนี่ยเข้าไปในป่าไปติดตามสอบสวนโรคให้กับชาวบ้านนะครับ
แล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดอย่างไม่ย่อท้อ ขณะที่ผู้ติดเชื้อในอำเภออุ้มผางนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดมีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มอีกเจ็ดรายนะครับโดยหมู่บ้านที่น่าเป็นห่วงส่วนใหญ่นะครับอยู่ติดกับชายแดนไทยเมียนมา
บ้านเลตองคุ บ้านวะคลีโคะแล้วก็บ้านแม่กลองคีฮะ
โอ้โหกว่าจะไปถึงนะคะ